เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ
กับคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวย

คนนี้มาจากอำเภอพรมศิรินะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบเก้า ไฟต์ชนะ หกสิบสี่ ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบสี่ ไฟต์ครับ
มาถึงด้านนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอจงหาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบสาม ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สามสิบ ไฟต์ครับ
Record ห้าสิบสาม win สามสิบ losses and two draw.
ฮีโปชายเล็ก สิทธิ์กำนันประเสริฐ
ดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับชายเล็กศิษย์กำนันประเสริฐครับ
จะเจอกับขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิครับ หกสิบสอง ต่อ หกสิบสาม กิโลกรัม
วันนี้เหลือไปที่มุมน้ำเงิน

ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายอย่างเสกสรรอขวัญเมือง
เจ้าของชายาคนไม่ยอมคนที่ล่าสุดเพิ่งจะไปประกาศ
ศักดามวยไทยที่แดนมังกรที่ประเทศจีนคว้าแชมป์มาหมาดๆเลยครับ
แล้วก็ยังมีพี่ชายอย่างเด่นวัดโทแล้วก็ยอดกฤษดา
สำหรับเด่นวัดโทนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า
เป็นมือขวาของโปรเตอร์สมหมายสกุลเมตตา
ครับ เอาละครับวันนี้เดินทางมาเชียร์น้องชายครับ
ขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิ
หนึ่งในตระกูลคนไม่ยอมคนครับนายลอกีบอิสลาม
ขุนเข่าเมืองคอนครับจากตำบลอินซีริ
อำเภอพรมศิริจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ปัจจุบันวัย ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งครับ
ล่าสุดชนะคะแนนกิติศักดิ์ชรัตนชัย

เป็นแชมป์รุ่น หกสิบห้า กิโลกรัมครับ
มาที่มุมแดงครับซุปเปอร์สตาร์จอตู้ครับ
ชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐครับนายบัณฑิตนายบัณฑิต
มูลตีกะครับจอมเตะล่อเป้าจาก
ตำบลดงสิงห์อำเภอจงหาญจังหวัดร้อยเอ็ดยี่สิบห้าปี

ชายเล็กครับแก่กว่าหนึ่งปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร
ฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งเช่นกันครับ
จากค่ายมวยสิทธิ์กำนันประเสริฐโดยกำนันประเสริฐเชยพุทธา
ต้องบอกว่านี่คือ สิงห์ใต้กับเสืออีสานเลยครับ
ต้องบอกว่า สไตล์การชกของขุนพลน้อยครับ
ไม่ต่างจากพี่ชายครับ
พี่ชายนั้นฉายาคนไม่ยอมคน
ในขณะที่ขุนพลน้อยนี่ประเภทคนไม่ยอมใครเหมือนกันครับ
ชกเมื่อไหร่ถูกใจทุกครั้งครับ
หรือสถิติของขุนพลน้อยแล้ว
ต้องบอกว่าน่าประทับใจแล้วครับ
เพราะเขาเป็นนักมวยที่นักมวยที่คว้ารางวัลพิเศษทุกไฟต์ครับ
แล้วส่วนมากจะเป็นรางวัลซุปเปอร์ด้วยซ้ำครับ
เป็นจอมดีเดือดครับ

ปัจจุบันต้องบอกว่าเป็นนักชกเนื้อหอมครับ
ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคิวการชกในประเทศไทยรวมไปถึงต่างประเทศ

แม้ว่าจะไม่มีรางวัลยอดมวยมาประดับบารมีนะครับ

แฟนมวยนั้นให้ความสนใจแล้วก็นิยมชมชอบมากที่สุด

แต่ตัวเขาเองครับยอมรับกับตัวผมครับ
ได้มีโอกาสพูดคุยกันบอกว่าตอนนี้น้องชายเนี่ย
ที่บ้านเกิดดังกว่าเขาอีกครับ
ดังกว่าครับเมื่อกี้ก็ มีการพูดคุยกันบอกว่า
โอ้ พี่ครับผมไปต่อยที่จีนนี่ไม่ดังเลย
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยแต่พอขุนพลน้อยขึ้นป้ายนี่
ชาวบ้านแถวนครศรีธรรมราชนี่รู้หมดเลยครับ
นี่แหละครับ โดยลีลาการชกบนเวทีที่ดุดันครับของทางด้านขุนพลน้อย
แต่ด้านล่างเวทีต้องบอกว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลที่อ่อนน้อมถ่อมตนครับ
คุณสุภชินบอกอย่างนี้นะครับ เสกสรรออกขวัญเมืองนั้นเป็นนักมวยที่ต้องบอกว่าใจบุญ
แล้วก็สร้างกุศลตลอดครับ โดยเฉพาะกับเด็กที่ยากไร้นะครับ
ซื้ออุปกรณ์การเรียนการศึกษา แจกขนมให้กับน้องๆทำบุญทุกไฟครับต่อยเสร็จนี่เดินสายทำบุญเลยครับ
ส่วนทางด้านชัยเล็กไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ชื่อชั้นดิกรีครับ มาก่อนใครเลยครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับคุณพลน้อยเจ๊ปูบางกะปินั่นก็คือหนึ่งในทีมงานของสอสมหมายแหละครับ
ก็คือคุณแม็กจันดี ระยะหลังค่ายมวยสีเสื้อมวยแม็กจันดีนี่มาแรงครับ
ส่วนมุมแดงครับ กำนันประเสริฐเชยพุทธาครับ นี่แหละครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับชายเล็กต้องบอกว่านี่คือศิษย์เอกเลยครับในคาถา
ทั่วประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักเขาครับชายเล็กศิษย์กำนันประเสริฐ
หรือว่าชื่อเดิมนั่นคือชายเล็กควายทองยิม
แต่ถ้าสดแล้วนี่แหละครับ ขุนพลน้อยครับ ซ้ายกับขวา
หัวใจแกนี่ใหญ่กว่าตัวครับขุนพลน้อย
ครับทักทายไปก่อนครับชายเล็ก ซ้ายกับขวาครับ
เล็กนั้นขวานะครับขุนพลน้อยนั้นซ้าย
พยายามจะขยับสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับ
ตัวน้อยเล่นงานบริเวณพับในก่อน
ทักทายกันหนักๆแรงๆเลยครับ
ครบเครื่องทั้งนอกและในครับชายเล็ก

คนละดอกคนละทีแล้วครับ

ปักหลักกันอยู่กลางเวทีสร้างจังหวะให้กับตัวเอง

จดจ้องจ้องอย่างเดียวครับกรรมการ
หงุดหงิดครับเบรกเกมเตือนทั้งคู่เลยครับอาครับ

ศอกซ้ายของขุนพลน้อยทักทายไปบ้างแล้วครับ
เกี่ยวได้นี่ครับซ้ายตัดลำตัว
ไม่กลัวสักอย่างครับชื่อชั้น
ลีลาการชกการออกอาวุธนี่ต้องบอกว่า
ถอดแบบมาจากพี่ชายแล้วครับเสกสรรออกขวัญเมือง

คนละกาดคนละแม่ต้องบอกว่าเสกสรรนี่มวยขวา

ถนัดกันคนละข้างนะครับคนละฝั่ง พยายามจะเน้นที่แข้ง
ซ้ายเลยครับขุนพลน้อย พยายามจะเน้นที่หมัดครับ เป็นมวยที่เล่นเกมได้ดีแล้วก็ที่สำคัญนั้นหัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับ ในคู่เอกนำรายการครับ
สัปดาห์นี้ของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครั้งที่ สิบเก้า อีสานอีสานกับใต้แหละครับ ความมันกำลังบังเกิดนะครับดู
ซ้ายของทางด้านขุนพลน้อยทักทายเข้าไป เกี่ยวได้แล้วจิ้มด้วยซ้ายครับ ดูครับแม่

เอาละครับยกที่สองคู่เอกนำรายการเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ขุนพลน้อยมีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนครับ
ชายเล็กนั้นต้องบอกว่าโชคไม่เคยเข้าข้างเลยครับ
แพ้แบบฉิวเฉียดตลอดครับ

สปีดหมัดของขุนพลน้อยดูครับโอ้ย
เป็นมวยที่สปีดหมัดได้ดีครับ

แต่ขุนพลน้อยนั้นความถี่ในการออกอาวุธดูครับ
มีศอกขวาแล้ววางแข้งซ้ายจังหวะเกี่ยว

รู้ว่าท้องไม่ดีหรือเปล่าครับขุนพลน้อย

ความเจ็บปวดนี่แกไม่สนใจครับเดินเข้าใส่วิ่งต่อยขวาแทงขวาครับ

อาวุธทันกันจริงครับคู่นี้ไม่มีใครหนีใครเลยครับชายเล็ก
วางขวาเจอหมัดสวนเจอซ้าย
ครับพยายามจะค้ำเอาไว้ครับขุนพลน้อยโยกขยับ
วางด้วยแข้งพยายามจะฟันศอกซ้ายคืนครับ
แม่โดนลำตัวครับมีสะดุ้งมีถอยครับชายเล็ก
ด้วยแข้งขวาครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ
ซ้ายยาวโอ้โหเต็มแข้งครับ

โอ้โหปกติแล้วเราจะเห็นขุนพลน้อย

ชายเล็กเดินเลยครับหมดยกครับ

ชกเมื่อไหร่ถูกใจแฟนมวยทุกครั้งครับ

จังหวะฝีมือและแข้งขวาที่คมกลิบของเขาครับ

ขวาบริเวณลำตัวแล้วก็อัดด้วยหมัดซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับ

นี่ครับกระทุ้งด้วยเข่าขวาครับ

ขวามาเจอหมัดซัดเข้าลำตัวครับ
แล้วเติมด้วยแข้งซ้ายในจังหวะสุดท้าย
สถานการณ์บีบบังคับจริงครับคู่นี้
นี่คือผ่านไปเพียงแค่สองยกเท่านั้นนะครับ

ยิ่งมากยกยิ่งสนุกเลยครับคู่นี้
ขุนพลน้อยเตี้ยกว่าเท่านั้นแหละครับไม่กี่เซนนะ
ซ้ายยาวเจอขวาสวนเข้ามา

แม่แกต่อยลำตัวได้หนักจริงครับ

พยายามจะเบียดเข้าไป เดินเสียบด้วยเข่าขวามาแล้วครับเข่าซ้าย
มีศอกสลับ นึกถึงพี่ชายเลยครับที่อยู่ด้านล่าง

พี่ชายเลยครับ มาครับรับก่อนผ่อนที่หลังโอ้ยศอกซ้ายครับ นี่แหละครับหักปากกาเซียนครับ
โอ้ โหเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วจังหวะสุดท้ายมีศอกครับ
เอาละครับได้มาหนึ่งนับครับขุนพลน้อย
โอ้ลุกไล่เลยครับนี่ครับเหมือนฉลามร้ายได้กินข้าวเลือดเลยครับ
พยายามปักศอกมีหมัดเสริมมีหมัดซ้ายหมัดซ้ายปักศอกซ้ายศอกซ้าย
โอ้ย มาเป็นชุดครับ แม่รัวไม่ยั้งเป็นปืนกลเลยครับ
โอ้โหเลือดแตกเลยครับปากแตกหรือเปล่าครับ
ชายเล็ก มาครับผ่อนหนักโอ้ยแข้งขวาสูงครับ นี่ครับ
ศอกซ้ายสั้นครับ ชายเล็กพยายามจะเบียดเข้าไปพยายามจะทวงคืน
เจอหมัดเจอแข้งเอาแล้วครับมีศอกเสริม
ล็อกในเลยครับชายเล็ก เจาะในเด้งตี
ด้วยเข่าขวาแม่ความหนักหน่วงที่วงในครับโอ้ยแต่เหมือนปากแตก
ปากแตกเลยครับ เลือด น้ำลายนี่ต้องบอกว่าเป็นเลือดเลยครับ
เปลี่ยนดึงไป จังหวะดึงแล้วคืนด้วยหมัด โอ้โหดูครับ
มาครับชายเล็กยิ่งเจ็บยิ่งต้องเดินครับพยายามจะทุบลำตัว
ยับเข้ามามีศอกซ้ายอีกแล้วครับดูครับแกฟันดื้อๆเลยครับขุนพลน้อย
โอ้ยดูเดือดครับ สังเวยเลือดแล้วครับทางด้านชายเล็ก
โอ้โหจังหวะต่อยซ้ายแล้วก็ฟันศอกซ้ายทันที
เอาละครับวงใน วันนี้ชกสนุกถูกใจจริงๆครับ โอ้โห เอาแล้วแม่ทีม แม่
เดี๋ยวครับกรรมการต้องเบรกเกมก่อนครับ เจอลูกถีบก็ฟันยางกระเด็นเลยครับ

มาเรามีภาพช้าให้ได้ชมกันครับ
โหช็อตเด็ดเลยครับ
แม่ฟันทีเดียวนี่ถึงกับปากฉีกครับ

เลยครับนี่ครับเตะซ้ายมาแล้วฟันครับ

นานจะเห็นชายเล็กล่วงอย่างนี้ครับ

ฟันระยะประชิดครับ

ทิ้งด้วยหมัดตามด้วยศอก

ดูสภาพตอนร่วงนี่
เหมือนกับว่าจะไม่ลุกแล้วครับ

บาทาลูกพักครับถีบจนฟันยางของ
ขุนพลน้อยนี่กระเด็นออกจากปากครับ
ดูนี่ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ

เอาละครับยังพอมีเวลาสำหรับ
ชายเล็กเลยครับเสียไปหนึ่งนับ
ซ้ายโอ้เปิดเกมเลยครับชายเล็ก
เสียไปหนึ่งนับต้องทวงคืนครับ ขุนพลน้อยก็ไม่สนเลยครับ เอาละครับศอกซ้ายมาอีกแล้ว ล็อกใน พยายามจะตีขุนพลน้อยก็ตีเด้งสู้เลยครับ จังหวะสุดท้ายตีฝากกรรมการไปด้วยครับ

ตีขุนพลน้อยพยายามจะสู้ครับ

มาเสียบ โอ้แกตีได้ทุกท่าครับ พยายามจะเร่งเครื่องเข้ามา
เจอหมัดซ้ายขุนพลน้อยก็ไม่มีถอยครับ

เด้งมา พยายามจะเน้นความชัดเจนความรุนแรงครับ

การแยกออกมา

น้อยก็พยายามจะโต้ครับ โอ้โห โอ้ ดูเคยดูเสกสรรออกขวัญ

มาครับนี่ครับมามาสองคืนสองครับ
ไม่มียอมอยู่แล้วครับขุนพลน้อย

ตี มา

พยายามจะก่อนในเสียบขุนพลน้อยก็โต้ครับ

สารระบบคำว่ายอมของขุนพลน้อยเป็นอย่างไร

ต้องยอมรับในความขยันแล้วก็มุ่งมั่นของชายเล็กด้วยครับ

หมดยกที่สี่ครับ มาครับท่านผู้ชมครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ท่านผู้ชมจะได้รับชมกับความมันแบบนี้เป็นประ

คู่เอกนำรายการสมศักดิ์ศรีเลยครับ

พยายามจะเกาะในโต้ด้วยเข่าครับ
ดูครับคุณมาผมคืนครับ
เสียบผมแทงดูครับดึงแล้วฟันด้วยศอกซ้าย

โอ้โห บนเวทีนั้นว่าเหนื่อยแล้วนะครับ
ข้างล่างนั้นเด่นวัดโทกับเสกสรรนั้นเหนื่อยกว่าครับ

พยายามจะเน้นด้วยความหนักความแรงครับของวงในของธนาชัยเล็ก
ปากแตกครับทางด้านชัยเล็กวันนี้

สองคู่มวยคู่เอกนำรายการ
ระหว่างทางด้านชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐครับ
กับขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิ
สมชื่อ คนไม่ยอมใครครับ

พี่ชายอยู่ข้างล่างสองคนเลยครับ
ไม่ว่าเด่นวัฒโทหรือว่าเสกสรรส่งกำลังใจเชียร์น้อง
มาเลยครับชายเล็กมีเท่าไหร่ต้องเกมหมดหน้าตักครับ
โอ้โหพยายามจะบดจะเบียด
เรื่องหัวจิตหัวใจนี่ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งคู่นั้นเกิน
นี่ครับตีด้วยซ้ายคุณมาผมคืนครับ
เล็กเบียดเข้ามาวางซ้ายสวนเลยครับ
ไม่มีหนีเหมือนกันครับขุนพลน้อย
ดูครับแม่แกมีลูกบิดลูกหมุนครับ
สู้กับชนะชัยเล็กได้ดีครับขุนพลน้อย
ครับชัยเล็กยังเบียดเดินเข้ามาบิดโอ้ย
มาไปลื่นเสียหลักเอาซะเองครับในช่วงชิงดำแบบนี้ครับ
ฉากออกนิดเดียวเลยครับวางซ้ายสวย
ล็อกในจังหวะเด้งเข้าเสียบด้วยซ้าย
โต้ด้วยซ้ายเหมือนกันครับ

มาครับขุนพลน้อย

ชายเล็กก่อนในตีดูครับชายเล็กพยายามจะฟัดไปเรื่อยครับ
แต่ขุนพลน้อยก็มีเหลี่ยมและมีโต้ตลอด

ล็อกในโอ้ดูครับจังหวะหมุนเหลี่ยมของขุนพลน้อย
หลักเหลี่ยมแกก็มีครับไม่ได้มีแต่พละกำลังเท่านั้นครับ
พุ่งเข้าชนทีมหลุดเติมด้วยแข้งขวา

โอ้พยายามจะทวงคืนครับชายเล็ก
ดูครับบิดไปพลิกมาครับ ชิงไหวชิงพลิบครับ
เล็กเบียดเจอซ้ายก่อนครับแม่เบิ้ลเข้าใส่ซ้ายอีกทีแล้วฟันที่สอง โอ้ย แม่หน้าสะบัดเลยครับ โอ้ ย
โอ้แล้วหลุดดอกนี้ครับโอ้หลวมนี่โดนเลยครับแกลงโทษด้วยศอกทันทีครับขุนพลน้อย
เสียหายครับชายเล็ก พยายามถีบสกัดเอาไว้ชายเล็กปีเข้ามาหลุดอีกแล้วครับ
โอ้ยิ่งรีบเหมือนยิ่งรนครับอย่างที่พี่อ้นเรียนท่านผู้ชมไป
และครบห้ายกครับโอ้สุดยอดจริงๆครับเกมในวันนี้ครับ
กับคู่เอกนำรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนอยู่ที่ศอกซ้ายของขุนพลน้อยแหละครับ
วันนี้ได้น้ำหนักต่อแต่ชื่อเป็นรองครับขุนพลน้อย
ส่วนชัยเล็กครับพยายามจะอาศัยครับนี่ครับลูกตื้อครับแต่ถีบหลุดครับ
ล้มลงไปเสียหลักครับบิดนิดเดียวครับ
แล้วจังหวะพยายามหักเททิ้งครับของทางด้านขุนพลน้อย
หลุดเข้าหลวมเข้ามาครับเจอแข้งซ้ายเจอเข่าซ้ายครับสกัดเอาไว้ ดูครับแม่โยกมาเจอซัดด้วยแข้งซ้าย
เลยครับแล้วขวางแล้วฟันอีกทีครับโอ้โห สนุกสุดยอดครับไปบนเวทีครับ โอ้โหศอกซ้ายนี่ต้องบอกอันตรายเลยครับโอ้โหคุณคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคู่นี้หัวใจเกินร้อยเลยนะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
ขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
สำหรับตอนนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับ
รายการ มวยไทยไฟเตอร์ ไทยรัฐ